เราพาคุณผู้ชมไปทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชคก็ไปล้วงไข่ในหายกันขึ้นมาแล้วนะคะ
ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดู
เขาทำพิธีบวงสวงแล้วก็เขาไปย้ายต้นตะเคียนที่มีอายุกว่าสองร้อยปี
งานนี้ใครตาดีไปดูกันเลยอยู่ที่ไหนยังไงตามมาสิคะรออะไร
เฮ้ย อะนี่ค่ะคุณค่ะ ที่เดิมค่ะคุณเพราะว่านี่ยังคงอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์อยู่นะจ๊ะ ที่เดิมนี่
บอกเลยว่าบรรยากาศนี่ ปกติไม่ค่อยเห็นแบบนี้เท่าไหร่
อันนี้ตรุษจีนเหรอครับเนี่ยไม่ใช่ค่ะคุณนี่คือเป็นบรรยากาศที่มันสนุกสนานมากเลย
มีกลองยงกลองยาวขบวนแห่รำฟ้อนกันมากมายเขาพากันมาร่วมย้ายตะเคียนโบราณอายุกว่าสองร้อยปียาวสิบหกเมตร
ขุดค้นเจอเมื่อวันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เลยนะคะ ที่ต้องทำการย้ายตะเคียนท่อนนี้
เนื่องจากว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมามีบรรดาเซียนตัวเลขที่เขามาขอโชคขอลาบจากตะเคียน
ถูกรางวัลกันมาแล้วมากมายใช่ไหมหลังจากถูกรางวัลมาแล้วมากมายก็สมทบทุนร่วมกัน
สร้างเรือนหลังคาให้กับทางวัดเพื่อที่จะได้นำต้นตะเคียนเนี่ยไปไว้ในที่ร่ม
ไม่ต้องตากแดดอีกต่อไปเจ้าแม่ตะเคียนจะได้ไม่ร้อนนะคะ
ริงงานสนุกสนานกันไปนะคะแล้วก็เมื่อทำการเคลื่อนย้ายตะเคียนเข้าเรือนหลังคาแล้วก็จะทำพิธี
พิธีนี้ต้องใช้ทูบใช้เงินแล้วก็ใช้แป้ง
เห็นไหมคุณเห็นไหม เอาแป้งมาร่วมทำพิธีด้วย บางคนเอาแป้งมาด้วย
นะคะทำพิธีตามความเชื่อนะคะหลังจากทำพิธีกันเสร็จเรียบร้อย
นี่แหละค่ะบรรดานนักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดที่จะนำแป้งมา
โรยใส่มือก่อนแล้วก็ทาหน้าหลังจากทาหน้าโรยใส่มืออีกทีนึง
แล้วก็ทาหน้าคนข้างหลังจากนั้นก็โรยใส่มืออีกทีนึง
แล้วก็ ว่า ดีพอแล้วเมื่อไหร่จะได้โรยลงไปในต้นตะเคียน ทาแขน หลังจากนั้น
ข้างขาวโพนหมดแล้ว ต้นตะเคียนอะโรยไปตั้งแต่แรกแล้วถึงบอก
นั่นแหละก็เป็นความเชื่อเนี่ยเห็นขั้นตอนวิธีการที่เขากำลังจะย้ายตะเคียนไหม
น้องใบตองต้นตะเคียนนี่นะเขาล่ำเขาลือกันมาก
ชาวบ้านเขาเชื่อกันจริงอันนี้ไม่ได้มาบอกให้งมงายแต่อย่างไร
แต่ว่าเขาล่ำลือกัน เขาล่ำลือเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าตะเคียนมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมาแล้วมากมาย
เดี๋ยวไปฟังเสียงยืนยันจากชาวบ้านกันค่ะ

มาที่นี่แม่นมาก ลุงมาที่นี่กี่ครั้งแล้วคะ?
ครับงวดนี้ลุงขับลุงก็เห็นแล้วมาลุงได้แล้ว นะครับแต่มันไม่บอกไม่ได้ต้องไปซื้อเอง เฮ้ย บอกไม่ได้ บอกไม่ได้
คงจะมีแนวคิดเดียวกับคุณน้องใบตอง

แต่เขาถูกติดกันมาหกงวดแล้วอะคุณ
แปดครั้งถูกหกครั้งสถิตินี้
งวดนี้ลุงเขาก็บอกว่ามันได้เลขกลับไปอีกนะ
แต่ว่าลุงบอกว่าถ้าอยากได้เนี่ยต้องมามาถูเอาเอง

ของอย่างนี้มันบอกกันได้ที่ไหนอะลุงเขาบอกอย่างนี้

ดิฉันอุตส่าห์ทาแป้งรออะคุณ
ที่เรานำเสนอกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลมากๆ
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
เรื่องของความเชื่อก็มีมานำเสนอกันเป็นประจำแบบนี้แบบครบรสชาติเลย

ค่ะ เอาครบนะ
ผมย้ำตรงนี้แล้วกันว่าไอ้ที่เขาว่าเลขเด็ด

เดี๋ยวไปลุ้นกันเอา ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บใจ